วันนี้ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้ออกมาพูดถึงปัญหาคอร์รัปชันนะคะ
ซึ่งท่านบอกว่าการคอรัปชันคือการโกงชาติค่ะ
ซึ่งก็ยอมรับว่าระบบอุปถัมภ์เป็นเรื่องที่แก้ยาก
แต่อยากให้ทุกคนช่วยกันหาทางออกในเรื่องนี้นะคะ
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นประธานงานสัมมนาเชิงวิชาการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติคอร์รัปชันหายนะประเทศไทยโดยมีผู้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบทุจริตเข้าร่วมด้วย
พลเอกเปรมกล่าวตอนหนึ่งนะคะว่าส่วนตัวแล้วเรียกการคอร์รัปชันว่าการปล้นชาติ ผู้ที่สนใจในปัญหาก็พยายามคิดค้นวิธีการปราบปรามกันหลายอย่าง ซึ่งผู้ใหญ่ต้องทำตัวให้เป็นเด็กรุ่นใหม่ และเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ เพราะคนเราเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน พลเอกเปรมยังกล่าวภายหลังได้รับฟังปัญหาเรื่องงบประมาณไม่เพียงพอของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช โดยระบุว่าประเทศเรามีความรักชาติ ถ้าเงินไม่พอ
อาจจะขอให้เขาช่วยกันบริจาคหรืออาจทำเป็นกฐินปราบโกง
ซึ่งเชื่อว่าคนไทยที่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองก็จะมาช่วย
แต่ปัญหาบางอย่างก็เป็นเรื่องยากที่จะแก้ไข
เช่นปัญหาระบบอุปถัมภ์ที่ต้องขอให้ทุกคนช่วยกันคิดหาทางออก
คนไทยจะไป ว่าเขาว่า ช่วยเหลือคน คนผิด ก็จริงก็ถูก
แต่ว่าเขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณ
คนที่เขามีบุญคุณก็ถูกอีกครับ
มันก็เป็นเรื่องยากแต่ผมคิดว่านี่คือปัญหานะครับ
นี่คือปัญหาใหญ่ ที่เราจะต้องมานั่งช่วยกันคิดว่า
ให้เขาแยกให้ออกว่า อันเนี้ย ไม่ควรจะไปอุปถัมภ์นะ

พลเอกเปรมยังกล่าวอีกนะคะว่า
เราไม่มีมาตรวัดความขี้โกง
ไม่มีมาตรวัดความร่วมมือ

ความรู้จักละอายของคนในชาติลดลงหรือมากขึ้น
แต่เรื่องนี้เป็นปัญหาที่ยากมาก
โดยเฉพาะการทำให้คนเลิกคิดว่า
เรื่องปราบรามทุจริตไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง
เพราะบางคนคิดว่าเขาไม่ได้ถูกปล้นไม่ได้ถูกโกง
แต่นี่คือปัญหาสำคัญที่สุดที่ต้องช่วยกันแก้ไขค่ะ